คุณผู้ชมครับวันนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ
โดยกล่าวบนเวทีครับแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เราไปดูภาพในช่วงนั้นกันครับ
เจ้าหน้าที่รัฐได้พยายามอยู่สุดความสามารถ
ก็ขอให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแค่ครั้งเดียว
ส่วนการป้องกันต่างที่จะตามมา
ทางรัฐบาลยืนยันครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีนั้นเปิดเผยนะครับ
บอกว่าได้มีการต่อสายถึงเอกอัครราชทูตจีนครับ
เพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ให้ความมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลนี้

เพื่อทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างดี
อีกวันสองวันนี้ครับจะไปขอโทษทางเอกอัครราชทูตจีน

ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเชื่อว่านักท่องเที่ยวนั้น

รัฐบาลก็จะเร่งสร้างความมั่นใจให้กลับคืนมาครับ ได้มีการต่อสายถึงท่านทูตจีนนะครับเพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิด

ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอีกครับ

ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับทราบ
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่ามีผู้บาดเจ็บ ห้า คน
ในผู้บาดเจ็บนั้น เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของทางห้างครับ
ที่พยายามเข้าไประงับเหตุทันที
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็มีผู้เสียชีวิตนะครับในจำนวนนี้มีต่างชาติสองคน
ทางสยามภารกรนั้นขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
บริษัทจะดูแลช่วยเหลือครอบครัวทางผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุดนะครับ
ขณะที่ผู้บาดเจ็บเองบริษัทพร้อมให้การดูแลรักษารับผิดชอบติดตามดูแลทุกท่าน
จนกว่าจะหายเป็นปกติครับ
สยามภารกรนั้นมีนโยบายปฏิบัติและมาตรการระบบรักษาความปลอดภัยเข้มงวด
ยึดถือความปลอดภัยของลูกค้าพนักงานและร้านค้าทั้งหมดเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดนะครับ
ที่สำคัญนั้นขอขอบพระคุณตำรวจอาสาสมัครเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างทุกนาย
ที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ยุติสถานการณ์อย่างรวดเร็วและก็เต็มกำลังครับ
จากนั้นได้ขอให้ทุกคนยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตนะครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ ค่ะ
เป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตร่วมกันค่ะ ขอความกรุณายืนนะคะ ทุกท่านอยู่ในความสงบหนึ่งนาที
เพื่อไว้อาลัยค่ะ